คุณผู้ชมไปดูประเพณีหนึ่งเดียวในโลกกันหน่อย
ประเพณีนี้คุณชนะรอที่จะไป
นั่นก็คือ วิ่งควายชนบุรีนั่นเองนะคะ

งานนี้ต้องบอกว่างานใหญ่
จัดหนักมีกิจกรรมเพียบเลยค่ะ

คุณรู้เลยไหมว่าตัวนี้ติดในตัสด้วยนะ

ยอมกันไม่ได้นะแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเขาแข่งขันเขาจะแบ่งเป็นรุ่นรุ่น
มีตั้งแต่รุ่นซุปเปอร์จิ๋วรุ่นจิ๋วพิเศษรุ่นจิ๋วเล็กรุ่นจิ๋วใหญ่และรุ่นใหญ่

แต่ผมยังไม่เห็นตัวจิ๋วเลยนะมีแต่ตัวใหญ่
เดี๋ยวคุณจะได้เห็นตัวจิ๋วอย่างแน่นอนนะคะ
เป็นว่าถ้าใครสนใจนะคุณผู้ชมไปค่ะ
งานนี้เขาจัดที่ลานอเนกประสงค์สนามหน้าอำเภอเมืองชนบุรี
จัดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง สี่ ตุลาคมนี้นะคะ
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าละ
เป็นงานประจำปีที่เขาจัดขึ้นทุกปี
ก่อนที่จะมีพิธีเปิดนี้นะคะก็จะมีการแข่งขัน

ความสนใจให้กับผู้ที่มาชมงานนะคะ
นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เอามาฝากกันนะคะ

เขาเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานะคะ

เป็นอีกหนึ่งงานนะคุณผู้ชมที่อยากจะเชิญชวน

ได้ช่วยการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น

คุณชิสาไปดูเนี่ยนะเขามีแข่งวิ่ง
ควายอย่างเดียวไม่พอเขามีประกวดอ่า

ให้ได้เออมีการประกวดความสวยความงามอะ

นี่แหละมันเป็นเหตุผลที่เย็นนี้คุณจะ